สำหรับผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราบอกได้เลยว่าเขาหน้าตาดี ผิวพรรณเกลี้ยง หล่อมากๆเลยค่ะ
แต่เรื่องการช้อปปิ้งของเขานั้น ไม่รู้ว่าจะขั้นไหนค่ะ
ขอต้อนรับคุณโอเว่น

โอเว่นคะ หน้าใสมากๆเลยค่ะครับผม

ตอนนี้ทำอาชีพค้าขายของออนไลน์อะฮะ

ติกาง่ายคือผู้แข่งขันนักช็อปตอบคำถามเพียงคำถามเดียวว่า
ของทั้งสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
โดยแต่ละข้อจะมีเงินรางวัลมากขึ้นตามลำดับขั้น
ตอบได้ครบแปดข้อก็รับเงินรางวัลสูงสุดไปเลยหนึ่งแสนบาท
แต่เราจะไม่ปล่อยให้คุณเหงาอยู่คนเดียวอย่างเดียวได้
เพราะเราจะมีผู้ช่วยให้คุณ
ผู้ช่วยของเราจะอยู่กับคุณตลอดการแข่งขันปรึกษาได้
ขอความเห็นได้แต่ไม่สามารถตอบแทนคุณได้
คุณอาจจะไม่เคยสังเกตราคากับของที่คุณเคยผ่านตา
เราจะเอามาท้าดวนราคากับคุณที่นี่
วันนี้พี่จะไม่ให้โอเว่นเดินทางไปคนเดียวค่ะ

ญยิ้มมา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่โอ

ตอนนี้มั่นใจเหลือเกินว่าโอเว่นพร้อมแล้วค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

อย่าหวังแล้วไม่ต้องโทรมา
อีก เฮ้ยพี่มีเรื่องกับใครอะ

บอกกรุณาเติมเงินด้วยค่ะ

จีคนมีแฟนอะศัตรูแค่คนเดียว

มองมองอ่า อะไรอะ น้อง

พี่อยากจะพีกายและหัวใจให้กับน้อง

พีนะ พีกายและหัวใจ

พี่อะ เออ บอลเอ้ย แล้วจับหูปั๊บ ไอ้น้องไม่ชอบอะ เคยคิดจะอะไรของมึงเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยดึงได้เดี๋ยวหลุดเคยคิดจะ
มีแบนสูงอายุไหมจ๊ะ เออ มาซื้ออะไรไม่ทราบครับ
รือว่า โอ๊ยวันนี้ไม่ได้มาซื้ออะไรเลยค่ะ

แต่ไม่เป็นไร มีลูกไม่เป็นไรไม่ได้เอาลูกเขา เออได้ได้

มีลูกมีแค่คนเดียวเหรอครับ สิบสี่คนค่ะ สิบสี่คน แม่คุณเอ้ย ใช่ค่ะ

ใช่ค่ะลูกไปโรงเรียนวันนี้หนูก็เลยมารับลูกค่ะพี่บอล ลูก

น่ารักจังเลยลูก ตัดผมใหม่เหรอครับ โอ้ยตายแล้ว ครับครับผม เอาไหลนะ โอ้ยยังเด็กยังเด็กอยู่
ดูดิผมไฟไม่ขึ้นเลย น่ารักใช่ไหมคะเนี่ยลูกน่ารักมาก เลยอุ้ย ตายแล้ว อะเล่นยังไงอะคะ ลูกเหรอฮะ หนูเล่นพี่นะ
นี่อย่างนี้เลยนี่ปืด เออ ไอ้นี่รู้จักเล่น
ผมว่าคุณเลี้ยงลูกแบบตามใจอย่างเงี้ยน้องเขาจะเสียเด็กได้นะ
อ้าวแล้วอย่างนี้ต้องทำยังไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
หนูหัวผู้ใหญ่ลูก แม่ เนี่ยมันหัวผู้ใหญ่
ลูกเล่นตรงนี้เนี่ยเออเออเนี่ยตรงนี้นะลูก
ไม่ได้นะฮะ อ้าวทำไมล่ะคะพี่บอล

นะ นะ คะทำไมอะคะ

ล่งๆอะ ตายแล้วจินตนาการกว้างไกลน่ารัก

ไม่ทราบว่ามีคุณผู้ชายท่านหนึ่งมายืนรอตรงนั้น

งั้นเดี๋ยวฝากน้องแป๊บนึงนะคะ ผมไม่
คนรักเด็ก เชื่อผมเถอะ พี่โรเบิ

ฝากฝากน้องหน่อย
ตามสบายหนู ไถไถหน้า

อ้าวเล่นเองก็ไปเก็บเองนี่หนู

แล้วหนูก็ไปไปไปเก็บไว้เลยหนู

ยา ไอ้นี่

อ๋อแค่กล้าเถียงยังไม่เกี่ยว ฮะฮะ อะไร ทำไม ทำไม โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย ทำไม

เหรอฮะ หัวคนไม่ใช่ถนน

มาแม่มาแม่ วุ่นวายจริงๆเลยค่ะ

ยดีฮะ โอ้ ยค่ะ สอน สอนเขาตลอดละค่ะ เลี้ยงง่ายเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
อยู่เล่นก่อนสิอยู่เล่นอยู่เล่นก่อน เล่นไหม เล่นก่อนนะลูกนะ

อุ้ยแม่ ไปเก็

พี่บอลอุตส่าห์จัดผมให้น้องอะค่ะ ครับ
ผู้หญิงครับมีคุณผู้ชายอยากจะคุยด้วยครับ คุณแม่ ค่ะอ๋อเหรอคะโอเคโอเคค่ะไปไหน เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มานะลูกนะ ไปด้วย
เชิญเชิญครับคุณผู้หญิงครับเชิญครับเชิญครับ มาแล้ววุ่นวายนะคะเนี่ย มานั่งนี่ นั่งนั่งนั่งนั่ง ครับครับผมโอ้ย

เงียบเงียบเงียบเงียบเงียบเงียบเงียบเงียบเงียบ อึ๊บอึ๊บ
น้าหล่อจังเลย เดี๋ยวพูด เสร็จแล้วนะครับคุณผู้หญิงครับเชิญเลยครับ
กล้องดูแม่ดู แม่ วุ่นวายนิด นึงนะคะ

ยุงเยอะเนอะแถวนี้เป็นแดงๆนะหัวเราอะ
คุณครับ แล้วตกลงคุณจะมาซื้ออะไรฮะ คะ โอ้

เห็นอยากให้ลูกเนี่ยพัฒนานิดนึงพี่เบิร์ด
ก็เลยอยากได้สมุดเอ่อพวกฝึกทักษะเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ครับ ผมว่าเด็กเด็กรุ่นนี้นะฮะคุณผู้หญิงครับ

เป็นทักษะพื้นฐานนะฮะปฐมวัยครับ
โอ้โห นะฮะ อันนี้ดีกว่านี่
ใครสนุกสนุกอันนี้ก็น่าสนใจนะคะดูแล้วซื้อแล้วลูกน่าจะฉลาด

คุณครับ ผมอยากให้ลูกคุณเนี่ย คะ

เอาเล่มนี้ไปลูกอันนี้ถูก ดี กว่า อันนี้ อันนี้แม่หนูไม่อยากได้หนังสือ
หนูอยากได้ยาหม่อง

ถูก ครับ กอ ไก่ เอ บี ซี หนึ่ง อันนี้พี่น่า จะถูกนะ อันนี้ถูก สุดครับ

ตกลงสามเล่มนี้สำหรับเด็กแบบไหนราคา

โอเว่นี่คือหนังสือฝึกทักษะสำหรับเด็ก
เหมาะกับเด็กวัยอย่างคุณโอเว่นมากเลยค่ะ

ทักษะพื้นฐานปฐมวัยเล่มหนึ่งราคาไม่แพง

สนุกสนุกตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก

เล่มเดียวมีครบเล่มเล็กราคาประหยัด

ของผมถูกกว่า ผมไม่หลอกคนหน้าตาเหมือนกันหรอก

นี่คือคำถามข้อที่หนึ่งของคุณค่ะคุณโอเว่นมูลค่า สองพัน บาทค่ะ

ดูจากขนาดแล้วกันครับ

แบบฝึกทักษะความพร้อม

ทักษะพื้นฐานปฐมวัยต้องถูกกว่าห้าสิบเก้าบาท

ถูกกว่าถูกกว่า

หนังสือทักษะพื้นฐานปฐมวัยเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

เอาล่ะนักขายออนไลน์ข้อ
ต่อไปค่ะมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะโอเว่น

คุณจะทำวุ้นทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้องใช้ผงอันนี้ครับ
เพราะมันราคาถูกครับคุณโอ เว่น ผง วุ้น

ผงฟู ผงฟู ของ

ใช่ฮะสามร้อยกรัมนะฮะผมนี่สามห่อ

ราคาถูกที่สุดค่ะโอเว่น
โอ้
หนึ่งถุงสองถุงสามถุงค่ะแตก ต่าง กัน ผงวุ้น ผงฟู ไป เชิญขอบคุณสามคนนะฮะ

อัน เลือก ข้อหนึ่งแล้วกันครับอัน ไหนถูก

ให้พี่เป๊กจะเฉลยที่ผงฟู

ผงวุ้นห้าสิบกรัมต้องถูกกว่าเจ็ดสิบสองบาท
เพราะนี่คือสินค้าที่คุณโอเว่นเลือก
และราคาผงวุ้นอยู่ที่
ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า

เบกกิ้งโซดาเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

และต้องขอบคุณผู้ช่วยที่น่ารักของเราด้วยนะคะพี่นุ้ยนะคะ
วันนี้ต้องลาไปก่อนทั้งคู่เลยโอเว่นกับเบิร์ตมือเปล่าสวัสดีค่ะ

คุณโอเว่นหนุ่มหล่อหน้าใสหนีเราไปเร็วซะเหลือเกินนะครับเนี่ย
พลาดตั้งแต่ข้อที่สองน่าเสียดายจริง
พรุ่งนี้ยังมีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปรออยู่
แต่ตอนนี้ที่ไม่ต้องรอคือคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน
มาร่วมสนุกกันเยอะนะครับอยากแจก
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าถ้ำสำหรับบุคคลทั่วไปสามแห่งนี้แห่งไหนราคาถูกที่สุด
ถ้ำเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ถ้ำพระยานครจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
สาม ถ้ำภูผาเพชร จังหวัดสตูล
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊กแล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้น gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น
ไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อเงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

กราบลงตรงหว่างใจของบรรดามิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน
ขอบคุณที่รักและเมตตา

ฟังเพลงแรกขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว

สวัสดีครับ